ผ่านไป เก้า เดือนนะคะกับอีก สิบหก วันนะคะที่อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย
และอดีตสสพรรคเพื่อไทยค่ะถูกจำคุกนะคะอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
เป็นโทษที่ได้จากคดีหมิ่นอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ
โดยบอกว่าไม่เป็นกลางวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของญาติญาตินะคะ
ใช่ครับวันนี้นะครับนายพร้อมพงศ์นพฤษพร้อมด้วยนายกิจอุดมเมนสวัสดิ
ในการถูกพักโทษนะครับหลังจากที่ถูกคดี
เรื่องของการหมินประมาทประธานสารรัฐธรรมนูลครับ
นี่คือภาพบริการที่นายพร้อมพงศ์นพฤษนะครับอดีตโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็นายเกียรติอุดมเมนัสสวัสดิ์อดีตสสศรีสะเกดพักเพื่อไทย
ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
หลังได้รับการพักโทษตามหลักเกณฑ์การพักการลงโทษของนักโทษชั้นดี
คือได้รับการพักโทษหนึ่งในห้าของโทษที่เหลือ ซึ่งนายพร้อมพงศ์และก็นายเกียรติอุดมนั้นถูกศาลฎีกาจำคุกหนึ่งปี โดยไม่รอลงอาญาครับในความผิดฐานหมิ่นประมาทนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ
หลังร่วมกันให้ข่าวทำนองที่ว่านายวสันเป็นตัวแทนของพักประชาธิปัตย์
เข้าพบเป็นการส่วนตัวระหว่างที่มีการพิจารณาคดียุบพักประชาธิปัตย์
โดยมีครอบครัวแก่นำของพรรคเพื่อไทยและอดีตสสมาต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
นายพร้อมพงศ์กล่าวขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่พิจารณาพักโทษ
หลังจากที่รับโทษมาแล้ว สี่ใน ห้า ส่วนอนาคตทางการเมืองยังไม่ขอพูดถึง
จากนี้ขอพักผ่อนกับครอบครัวก่อน ซึ่งการอยู่ในเรือนจำทำให้น้ำหนักลดไปถึง สิบสอง กิโลกรัม
ส่วนในกิจอุดมนั้นลดลงไปถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับไปฟังเสียงของนายพร้อมพงษ์กันหน่อยครับ
ก็ติดคุกมันก็มันก็ลำบากครับมันก็ถามว่าติดคุกจะสบายไหม
ยกตัวอย่างผมเนี่ยน้ำหนักตัวเมื่อก่อน แปดสิบหกจุดห้า
ตอนเข้านะครับตอนออกมาตอนนี้เจ็ดสิบสี่ก็ลดไปสิบสองกิโล
พร้อมพงศ์และนายเกียรติอุดมถูกจำคุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า
ปัจจุบันทั้งสองคนจำคุกมาแล้วเก้าเดือนสิบหกวัน
แต่ว่าได้ออกจากเรือนจำเร็วกว่ากำหนดสองเดือน
ซึ่งหลังจากผู้ต้องขังได้รับการพักโทษออกจากเรือนจำแล้วไม่เกินสามวัน
จะต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติและก็ทุก๑เดือน
จนกว่าจะพ้นกำหนดโทษครับ